คุณผู้ชมคะช่วงนี้เนี่ยหลาย ๆ มหาวิทยาลัยเขาก็จะมีการประถมนิเทศ
ดังนั้นวันนี้เอาสีสันมาปิดท้ายเบรกนี้หน่อยละกัน
จะพาคุณผู้ชมไปดูที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ
รักษาการแทนอธิการบดีเนี่ยเขาจัดเซอร์ไพรส์ให้กับนักศึกษาใหม่เมื่อวานนี้
จะเป็นยังไงตอนเข้าสู่ห้องประชุมเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
โอ้โหแล้วดูสิทุกคนแบบถือโทรศัพท์มือถือเปิดแฟลช
แล้วก็เนี่ยค่ะโบกไปกับเสียงเพลง

การแทนอธิการบดีเนี่ยเข้ามาในหอประชุมแบบแต่งตัวนี่คือกระชากแล้วนะ
เป็นชุดนักเรียนใส่หมวกแก๊ปใส่แว่นดำแบบนี้
ดูแล้วเขาก็เฮกันทั้งหอประชุมเลยนะคะ
นี่คือรองศาสตราจารย์วีรพลทองมาค่ะ
รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้
แล้วก็เข้ามาในหอประชุมเนี่ยนะคะ
ที่ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติก็ร้องเพลงเติมใจให้
ก็เนื้อหาทั้งรักทั้งห่วงใยแล้วก็เป็นการปฐมนิเทศให้โอวาส

ทีนี้พอทำแบบนี้คือเด็กเขาก็ตั้งใจฟัง

เออทำธรรมดาเด็กไม่ชอบอะเครียดเออไม่สนุก
คือจะใส่สูตรผูกไทยมาอ้าวนักศึกษาทุกคนมันทางการ
ยืนบ่นไม่เอาไม่ชอบแบบนี้สนุกกว่า

เมื่อปีที่แล้วอาจารย์เอที่ลาดกระบัง
ก็แบบแรปเปอร์เลยชวนแบบคณะบดีมาทำด้วย